ชาวบ้านที่อุดรธานีครับก็ ไปตกปลาที่หนองน้ำตกปลาก็หวังอะไร ฮะ
หวังได้ปลา สิ เออนี่ได้ลูกปืน ปลา สิ เฮ้ย
คุณผู้ชมฮะดูสิโอ้โหคือมันเป็นกระสุนปืนคอจุดหกศูนย์อะ
ไม่ใช่ปืนเล็ก ไม่ใช่ปืนเล็กด้วย คอหกสิบมิลลิเมตรครับ
คือสภาพเก่าแล้วล่ะแล้วมีเหมือนอะไรอะเชือกร่มอะ
เชือกร่มเขียวผูกไว้ด้วย เดี๋ยวนะเก่าแบบนี้ก็อย่าไว้ใจนะ
เออ มันเก่าแต่ข้างนอกข้างในเหมือนเดิมนะ มันไม่ใช่กระสุนปืนพกนะ
เออ ทีแรกพอดอมพูดเราก็คิดว่าแบบเออตกมาได้เล็ก ๆ ไปนิ้วก้อยอะไรแบบ
มันเหมือนกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดอะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่อย่างนายสละผาบจันดาครับเล่าให้ฟังว่า
แต่เห็นว่าได้กระสุนมาแทนนะไม่ใช่กระสุนลูกเล็กด้วย
นี่คอหกสิบเนี่ยก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับ
ท่านผู้ใหญ่สละยังบอกอีกว่าสันนิษฐานว่าคนที่ครอบครองลูกกระสุนปืนนี้เนี่ย
อาจจะกลัวความผิดเนื่องจากตำรวจเขากวดขันจับกลุ่มอย่างต่อเนื่องเลย
แล้วมันก็จะมีเลือกตั้งสอสอวันนี้แล้วด้วยก็อาจจะเป็นไปได้นะ
อาจจะเอามาทิ้งในหนองน้ำแห่งนี้แต่ดูลักษณะมันทิ้งไว้นานมากแล้วนะคุณผู้ชม
เบื้องต้นมีการนำลูกกระสุนปืนคอหกสิบเนี่ยไปเก็บไว้ที่ป้อมยามครับ
รอให้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดมาเอาไปทำลายตามกระบวนการที่ถูกต้องต่อไปครับ